ครับไปกำแพงเพชรกันอย่างที่ผมนำเรียนไป

เมื่อกี้ปุ้ยมองเหมือนกับที่ชาวบ้านมองเลย
เป็นงวงช้างเป็นหัวช้าง
มาให้โชคให้ลาบพวกเขาฮะ
ชาวบ้านมาชี้ให้ดูต้นมะกอกประหลาดครับ
มันยืนต้นอยู่หลังสารกาประเรียนของวัดหัวทุ่งน้อย
ตะบนคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ด้วยลักษณะต้นที่มันแปลกมองดูเหมือนหัวช้าง
เหมือนงวงช้างมีตาด้วยนะ
พอพิจารณาแล้วชาวบ้านบอกว่า
น่าจะคล้ายองค์พระพิคเนธองค์เทพแห่งความสำเร็จ
นายเล็กเปรมบุญผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าชาวบ้านมาทำบุญแล้วก็มาสังเกตเห็นความแปลก

จึงชักชวนกันมาจุดทูบนะฮะจุดเทียนนะครับ
ขอโชคลาภกันหวังจะถูกรางวัลในงวดนี้แหละ
ซึ่งแต่ละคนนะน้องปุ้ย ก็มองกันไปเห็นกัน ยังไงคะ
ไปต่างมุมกันไปต่างเลขกันไป
ลองฟังดูไหมล่ะว่าชาวบ้านเขาเห็นเลขอะไรบ้าง

เลขศูนย์สามนี่นี่นี่ นี่ เก้าสี่ นี่ตูดช้าง แม่แม่ เก้าสี่ เก้าสี่ อันแล้ว เห็นเป็นเลขอะไรป้า เจ็ดห้าหรืออะไรเนี่ย นี่เจ็ดนี่ห้าเนี่ย เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เลขอะไรบอกเขาด้วยกิจ เลข เลขอะไร
น่าจะเป็นหกห้าศูนย์นั่นแหละ อืม

ต่างคนต่างเห็นแหมถ้าเชื่อตามเนี่ยฉันไม่ไหวนะ

ที่สกลนครนะคะนี่ค่ะคนยังไปกันเยอะเลยนะคะ
ถามว่าทำไมก็พื้นที่จังหวัดสกลนครมีคนดวงดี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน

แล้วเลขดังของพญาเต่างอยประจำจังหวัดสกลนครงวดนี้
พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
คือเลขนี้แหละค่ะ สี่ห้าสองห้าหนึ่งแปด แล้วขายดีจนเกลี้ยงแผงนะจ๊ะ
แล้วที่สำคัญเลขวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ของประเทศไทยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แหม ห้าร้อย นะ
รวมทั้งอายุครบหกสิบเจ็ดปีด้วยนั่นแหละค่ะ
เลขดังใช่ ใช่ก็ ท่านฉีดวัคซีน

ก็ไม่รู้เนอะ ต้องดูเวลาฉีดวัคซีน
ก็ครั้งที่แล้วที่บรรทุกวัคซีนมาไงใช่ไหมให้โชค

นักเสียงโชคก็ไปกับไหว้บูชา ขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะที่ลานบวงสรวงมีการตั้งโต๊ะเปิดทรัพย์รับโชคกันไม่น้อย
บ้านเขาก็ตาดีเขาก็เห็นก็เทียบเป็นตัวเลข
คุณป้าเขามองดูซิเหล็กอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กันไป

สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการดูนาคน้อยรำถวายพ่อปู่แม่ย่าครับ
ต่างคนก็จดจ้องทุกครั้งที่นาคน้อยรำเนี่ย
ก็ดูที่นิ้วกันว่าจะ ทำนิ้วเป็นนี่แบบนี้นะครับ
คนก็มองกันไปอย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งนิ้วบ้างสองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้าง

แต่ที่เห็นชัดเลยคุณผู้ชมก็คือเรื่องของ

ไปเสี่ยงโชคกันนะฮะด้านบนของสิบสี่เนอะนะข้างล่างก็นี่ครับ
เขาเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบนี้นะครับ ครับ
คุณผู้ชมไปลงนากับผมต่อที่ใกล้คลองวังใหญ่ฮะที่บ้านโนนทัน
หมู่ห้าตะบนบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภนะครับแล้วก็ส่องหาเลขจากต้นตะเคียนทองยักษ์นะฮะเนี่ยครับ
ไปกันคึกคักทีเดียวนะฮะ
นายนัชพลโพธิสุดครับท่านเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำ
ในคลองวังใหญ่เล่าแบบนี้บอกว่า
คนงานใช้รถแบ็คโฮครับมาขุดเจอตะเคียนทองยักษ์ต้นนี้
ตามคำบอกเล่าของร่างทรงจากนั้นก็ทำพิธีเชิญขึ้นจากน้ำ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับโดยตะเคียนยักษ์เนี่ยนะ
มีความยาวนะความยาวนะสิบแปดเมตรฮะ
วัดเส้นรอบวงได้สองเมตรเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ
เชื่อว่ามีอายุมากถึง หนึ่งพันหกสิบแปด ปี แล้วก็มีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่ ตัน
ตันนี้ต้องใช้รถแบ็คโฮลนู่นนะฮะสองคันนะครับ
ถึงจะสามารถยกตะเคียนทองยักษ์ นะฮะขึ้นมาจากน้ำได้ครับ